คันนี้รีบแหละเพราะจะแซงซ้ายจะ แซงซ้ายขึ้นไปคุณวราพรคุณผู้ชม ฮะมันดูแล้วไม่พ้นอยู่แล้วอะ แล้วปรากฏว่าไอ้ตรงริมทางเนี่ยค่ะ ค่ะ อืม
จอดอยู่ห้าคันพี่เขากวาดไปหมดเลยรวมถึงนี่
พุ่งสุดท้ายมาชนเอาป้ายบอกทาง ใช่เละทั้งป้าย ไปเบรกที่ป้าย
เละทั้งรถฮะ นี่แหละครับเหตุการณ์บนถนนสายมหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ ค่ะ
บ้านโนนเมืองตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ไปจอดนิ่งอยู่ใต้ป้ายบอกทางเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ
หลังจากขับพุ่งชนยับไปเลยนะฮะ
กวาดไปเลยรถห้าคันแล้วป้ายพังยับเยิน
นอกจากนี้ยังมีรถของผู้เสียหายห้าคัน
อย่างที่ผมนำเรียนนะครับจอดเรียงรายอยู่ข้างทางด้วย
นายสิทธิศักดิ์พันสางอายุสามสิบเอ็ดปี

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเขาขับรถมาจากมหาสารคาม
จะขับกลับบ้านที่จังหวัดขอไปฮะที่อำเภอจตุรพักษ์พิมาน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามจะแซงซ้าย
จะออกบายพาสเลี่ยงเมืองแต่รถที่จอดอยู่ด้านหน้าไม่หลบ
เขาว่างั้นรถจอดอยู่ด้านหน้าไม่หลบ ค่ะ
รถของเขาจึงไปเฉียวชนรถที่จอดอยู่ด้านหน้าห้าคันเข้าไป
แล้วก็พุ่งชนป้ายจราจร ค่ะ
จนรถพังเสียหาย
ฟังพี่เขาเล่าหน่อยครับที่เขาบอกว่ารถไม่หลบครับ
ไม่หลบเขาเนี่ยครับ
ยังก็ได้ตั้งใจชน ยังตั้งใจชน คือคือเข้ามาแห้ง

แล้ว กระบอยมาแห้งครับ สาเหตุที่ชนคืออย่าง โอ้
เอาไงมาขับพามาเลยครับ นึกว่าขั้นหนึ่งสิลบผมอยากว่าลบ
ล่าสุดตำรวจเชิญตัวคนขับกระบะวีโก้เมื่อกี้เนี่ยไปโรงพักนะครับ
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็เดินทางกันเยอะด้วยนะคะคนออกต่าง จังหวัดกันเยอะอ่านะคะ อ่าใช่ไปเลือกตั้งกัน